คุณผู้ชมยังอยู่กันที่เรื่องของอุบัติเหตุ
แต่อันนี้ภาพเนี่ยโอ้โหมันหวาดเสียวไม่แพ้กัน
เมื่อคุณผู้ชมไปดูสภาพรถ
นี่ค่ะอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ใกล้ นี่ฮะ
มันพลิกตะแคงข้างอยู่แบบนี้
อันนี้คือรถที่เข้าไปพุ่งชนโรงสีข้าวนะคะ
ตรงนี้เป็นที่ตั้งโรงสีข้าวตรงบนตลาดเคียนตลาดตะเคียนค่ะ
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนี่แหละนะคะ
ชนอยู่กับห้องเก็บของภายในโรงสีข้าวสภาพแบบนี้เลย
ลักษณะตะแคงข้างแล้วตัวรถมันอยู่ข้างขอบรั้ว
หลังคาคานห้องเก็บของอยู่ตรงนั้นในรถเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไปพบบัตรประชาชนสองใบ
ระบุชื่อนางสาวปลายฝันกันทะวงอายุ สามสิบสอง ปี
และนายเกียรติศักดิ์กันทะวงอายุ สามสิบสอง ปีเช่นเดียวกัน
ทีนี้ในซากนะคะของรถปรากฏว่าไปพบผู้เสียชีวิตค่ะ
เป็นหญิงหนึ่งรายสภาพเนี่ยก็คอหักแขนหักขาหักเลยนะคะห่างจากตัวรถออกไปยี่สิบเมตร
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าจากบัตรประชาชนที่พบในรถก็คงจะเป็นหญิงสาวนี่คนนี้นี่แหละค่ะกระเด็นออกมาจากตัวรถนะคะ
ครับ ตรงนี้นี่เขาบอกว่ารถเก๋งคันนี้น่าจะมีการเสียหลักตั้งแต่ทางโค้งมาเลยเพราะมันมีระยะทางนะคะ
ยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรเศษค่ะที่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเหมือนกับเป็นร่องรอยของรถยนต์
สอบสวนนะคะทราบมาว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเดินทางมาจากพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ค่ะ
จะมุ่งหน้าไปที่กบินบุรีเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นอย่างที่บอกว่าเสียหลักหลุดโค้ง
ตัวผู้เสียชีวิตกระเด็นหลุดออกมา
ทางด้านของเจ้าของบ้านเขาก็เล่าแบบนี้
คุณพฤษดวงอุไรอายุสี่สิบห้าปี
เขาบอกว่าตอนเองเนี่ยได้ยินเสียงดังดังมากนะ

แต่ตอนนั้นคิดว่าคงไม่ใช่บ้านเราหรอก
คิดว่าเป็นเสียงรถชนกันด้านนอก
เพราะเอาจริงตรงนี้มันเกิดเหตุบ่อย

ผิดสังเกตว่าทำไมน้องหมาที่บ้านโอ้โหมันเห่านานผิดปกติ

ก็เห็นว่ารถเป็นสภาพแบบนั้นแล้ว
ค่ะ ผมออกมาประมาณตีเกือบตีห้า